แต่ว่าตอนนี้ไปดูปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรีกันหน่อยดีไหมคะ
เชื่อว่าวันนี้ก็อาจจะมีลุ้นอยู่บ้างเหมือนกัน
กลับไปติดตามบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลกับคุณสิริวัณรักษัตริย์หน่อยนะคะ
ติดต่อเข้ามาทางโทรศัพท์แล้วสวัสดีค่ะคุณสิริวัลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอรัชพรคุณนัชพงศ์แล้วก็คุณสุภาษราค่ะ

ท่าทีของนายกรัฐมนตรีก่อนหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำตัดสินเสร็จสิ้น
มติก็ออกเป็นเอกฉันนะคะอย่างที่เราได้รู้กันว่า
นายกตรีเนี่ยก็ยังสามารถดำรงตำแหน่งอยู่ได้
ก่อนที่สารจะอ่านคำตัดสินเสร็จสิ้นนะคะสีหน้าสีตาของนายกรัฐมนตรีวันนี้
ก็ถือว่าปกตินะคะเพราะว่าหลังจากที่เข้าประชุมติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาด
โควิด สิบเก้า และผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะที่ตึกภักดีบดินทร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา
นายกตรีก็ใช้เวลาในการประชุมเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
จากนั้นเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเก้านาทีนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินออกมาจากตึกภักดีบดินทร์นะคะ
แล้วก็ได้มีสีหน้ายิ้มทักทายให้กับสื่อมวลชนก่อนนะคะ
จากนั้นก็ผู้สื่อข่าวก็มีการสอบถามค่ะว่าการประชุมวันนี้ที่ใช้เวลาระยะเวลาสั้นแค่นิดเดียว
แค่หนึ่งชั่วโมงนายกจะขึ้นไปติดตามรับฟังการถ่ายทอดสดการอ่านคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญต่อหรือเปล่า
นายกตรีก็ไม่ตอบนะคะแล้วก็ได้มีการหันไป สั่งงานกับคณะทำงานนะคะเรื่องของการประชุมโควิด สิบเก้า วันนี้ค่ะ
ว่าให้ชี้แจงแล้วก็เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องนำเข้าประชุมที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
จากนั้นก็ได้ขึ้นไปยังห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าโดยไม่มีการพูดหรือมีการหันมาพูดกับผู้สื่อข่าวเพิ่มเติมค่ะ
แต่ว่ามีรายงานว่านะคะหลังจากที่คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ออกมาในทิศทาง
ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบนายกรัฐมนตรีก็จะไม่มีการชี้แจงใดๆทั้งสิ้น
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการประเมินไว้ว่าถ้าหากว่าสารอ่านคำตัดสินเนี่ยนายกรัฐมนตรีอาจจะออกมาพูด อะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับ เรื่องทั้งหมด
แต่ว่าก็เกินผิดคาดนะคะวันนี้นายมตรีก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย
ซึ่งเมื่อเช้าการลงพื้นที่ที่สมุทรสงครามนายกรัฐมนตรีก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
ตั้งแต่ที่ไปก็บอกกับทั้งคนที่ประชาชนที่มาพบอะค่ะว่าวันนี้อารมณ์ดีอากาศดีทำให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะ
คุณสิริวัลครับที่ทำเนียบรัฐบาลมีใครรอไปพบหรือว่าไปรอแสดงความยินดีหรือว่าอะไรไหมครับ
ที่ธรรมเนียบรัฐบาลหลังจากประชุมเสร็จสิ้นนะคะคุณนัชพงศ์ค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาพบนะคะเพราะว่าการประชุมโควิดสิบเก้าเนี่ย
จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข

แต่ว่าบุคคลอื่นที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประชุมในวันนี้ค่ะ

ซึ่งที่ธรรมเนียบรัฐบาลณขณะนี้นะคะบรรยากาศก็ดูเงียบเป็นไปอย่างปกติอะค่ะ
ถ้าหากว่าไม่มีวาระงานหรือว่าไม่มีการปฏิบัติภารกิจอะไร
ก็ไม่มีบุคคลอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมาที่ธรรมเนียบค่ะ
วันนี้หลังจากที่นายกขึ้นบนตึกไทยคู่ฟ้าไป
ก็ไม่มีบุคคลท่านใดเดินทางขึ้นลงตึกไทยคู่ฟ้าอีกเลยค่ะ
ซึ่งผ่านไปไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองอะค่ะ ครับเย็นนี้ฮะ ค่ะ ครับคุณสิริวัลครับนักข่าวจะมีโอกาสเจอท่านนายกอีกไหมครับอยากเห็นปฏิกิริยา
วันนี้ไม่น่าจะได้เจอแล้วนะคะคุณนัชพงศ์
ว่าทางคณะทำงานของนายกตรีได้
ออกมาแจ้งกับผู้สื่อข่าวแล้วค่ะวันนี้นายกรีจะไม่ลงมาพบกับผู้สื่อข่าวแล้ว
แล้วก็หลังจากปฏิบัติภารกิจทำงานทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะ
ก็จะเดินทางออกจากธรรมเนียบรัฐบาลในช่วงเย็นนะคะ
ซึ่งก็เป็นเวลาปกติที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับค่ะ
หลังจากที่ทำงานทุกอย่างเสร็จสิ้นก็จะออกจากธรรมเนียบรัฐบาลตามปกตินะคะ
แต่ว่าเมื่อคุณนัชพงศ์ค่ะวันนี้เนี่ยก็มีการรายงานข่าวมานะคะ
ว่าที่บ้านบ้านพิศนุโลกอะค่ะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีการเข้าไปเตรียมปัดฝุ่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทาง พลเอกประวิตรค่ะก็มีการใช้ ห้องห้องรับรองที่บ้านพิษณุโลกค่ะในการรับรองแขกในช่วงเช้า
แต่ว่าก็แจ้งมาว่าเป็นภารกิจวห้าไม่ให้บุคคลที่ ไม่เกี่ยวข้องได้เข้าไป
ซึ่งก็อาจจะมีการคาดการณ์นะคะว่าบ้านพิศนุโลกเนี่ยอาจจะได้กลับมาใช้งานในการรับรองบุคคลสำคัญ
หรือว่าในการต้อนรับแขกของนายกรัฐมนตรีแขกของรัฐบาลอีกครั้งหรือเปล่า
หลังจากที่วันนี้ได้มีการเสร็จสิ้นกระบวนการของสารรัฐธรรมนุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ